มาติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้การเมืองเรื่องการเลือกตั้งของไทยถือว่าชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ
หลังจากที่มีพระราชกฤษฎิกาเลือกตั้งออกมาแล้ว
ขณะที่กรกตก็กำหนดวันเลือกตั้งสอสอแล้วนะครับ
ว่าเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้จัดการประชุม และได้มีมติกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป
นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกต.

คณะกรรมการการเลือกตั้งถึงเหตุผลที่กรกตเสียงข้างมาก
เลือกให้อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เป็นเพราะได้พิจารณาทุกปัจจัยที่จะเกิดขึ้น
หลังมีประกาศพระราชกิจสดีการเลือกตั้งสอสอออกมาแล้ว
โดยเฉพาะการต้องปฏิบัติตามขั้นตอนต่าง
ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าและการหาเสียง
ซึ่งเดิมกำหนดตุ๊กตาไว้ช่วงเวลา ห้าสิบสอง วัน
เพราะต้องการให้พักการเมืองได้มีเวลาลงพื้นที่หาเสียง
ยืนยันไม่ได้ถูกกดดันจากรัฐบาล
ให้ต้องตัดสินใจเลือกวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
พรรคต่างๆเนี่ย สามารถ มีความผ่อนคลาย
ในการที่จะ ดำเนินการในการ ดำเนินการเรื่อง สาขาพรรค
หรือตัวแทนพรรค ได้มากขึ้นกว่าวันอื่น

ผมไม่อยากใช้คำว่าถูกล็อกนะครับ
เพราะว่าเมื่อพระราชกฤษฎีกาลงมาแล้ว
ณบัดนี้ลงมาวันนี้เนี่ย
สิ่งที่กกตต้องพิจารณาคือ
กำหนดวันเลือกตั้งที่จะสามารถดำเนินการได้ อย่างอย่างเรียบร้อย
แล้วก็ไม่กระทบต่อ ความพร้อมของผู้ที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นพักการเมืองหรือนักการเมืองต่าง
ความพร้อมของกกตซึ่งมีอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ความสามารถในการ ประกาศผลเลือกตั้ง
ผมไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องล็อกหรือไม่ล็อกนะครับ
วันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์เป็นวันรับสมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
และแบบบัญชีรายชื่อและเป็นวันเดียวกัน
กับการเสนอบัญชีนายกรัฐมนตรีของพักการเมือง
ขณะที่วันลงคะแนนออกเสียงเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
เป็นวันที่ สี่ถึงสิบหก มีนาคม
วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเป็นวันลงคะแนนล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้ง
ประธานกรกตยังเตือนไปยังว่าที่ผู้สมัครทุกคนด้วยว่า
ยังไม่ควรติดป้ายหาเสียงเพราะยังไม่ใช่เวลา

เนื่องจากต้องรอประกาศสถานที่ติดป้ายจากกกตเสียก่อน
มีรายงานความคืบหน้าในการจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้ง
ซึ่งครั้งนี้กรกตได้รับงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท
สำหรับพิมพ์บัตรเลือกตั้ง ห้าสิบ ล้านใบ
เบื้องต้นจะใช้โรงพิมพ์ที่มีศักยภาพ
และเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยสูง สองแห่ง
เนื่องจากเกรงว่าหากใช้เพียงโรงพิมพ์เดียว

เพราะสำนักงานกรกตต้องพิมพ์บัตรเลือกตั้ง สามร้อยห้าสิบ แบบ
เพื่อใช้กับ สามร้อยห้าสิบ เขต